นูนี้ล่ะค่ะ เห็นบ่นี่เป็นจังไดนี่ นี่นี่แหละนี่แหละ หน้าตาของเมนูที่ว่านี้แบบวัตถุดิบ origi เป็นจังได
เน่าก่อนเขาเรียกว่าอึ่งร้าหรือปลาร้าอึ่ง หรือ อึ่งปลาร้า เอาเป็นว่าเป็นปลาร้าอึ่งแล้วกันนะ
เป็นอึ่งร้า เป็นอึ่งเอาไปหมักค่ะหมักกับเกลือกับข้าวคั่ว
แล้วตอนนี้อุ้ยขายดิบขายดีขายอยู่ที่ตลาดบัวขายตำบลเอ่อ
ในเทศบาลเมืองบัวใหญ่จังหวัดนครราชศรีมา
ทีมงานตลอดข่าวไปเดินตลาดสำรวจดูหน่อยซิก็ไปสะดุดตากับเมนูนี้ล่ะ
ก็เลยไปถามคุณยายสิงห์ทองซึ่งเป็นแม่ค้าบอกว่าช่วงนี้มันหน้าฝนหลาน
ช่วงนี้อึ่งเยอะเลยเอามาขายกิโลกรัมละสามร้อยบาท
พอรับมาเยอะมันขายไม่ทันบางส่วนมันก็ตายไป
ยายก็คิดกลยุทธ์จะทำอย่างไรไม่ให้มันล้นไม่ให้มันเหลือ
แบบนี้น่าจะเอามาทำเป็นเหมือนปลาร้า

คุณยายคุณป้าก็เลยเอามาค่ะคลุกเกลือคลุกข้าวคั่ว
หมักทิ้งเอาไว้หนึ่งเดือนเพื่อเพิ่มความนัว
ให้เกลือกับข้าวคั่วซึมเข้าไปในเนื้ออ่างอึ่งอ่างนี่นะคะ
แค่นั้นแหละก็กลายเป็นปลาร้าอึ่งอ่างรสแซ่บแล้ว
โอ้โหบอกสูตรเด็ดเคล็ดลับแบบนี้

แต่ใครอยากจะมาซื้อยายจะดีใจมากเลยนะ
ส่วนถามว่าแล้วจะเอาไปทำอะไรทานล่ะจ๊ะ
หลายเมนูจ้ะ อึ่งทอด ยังไง
เหมือนปลาร้าทอดอย่างนี้เหรอถูกต้อง

เออเอาไปปรุงรสเป็นต้มเป็นยำอะไรก็แล้ว

แซ่บนัวกินกับข้าวเหนียวร้อนได้หมดเลยนะจ๊ะ
ต้องบอกว่าที่สำคัญนะ
คุณป้าคุณยายเนี่ยนะคะใส่ใจทุกรายละเอียด

ก่อนที่จะเอาไปทานก็ต้องปรุงให้สุกนะคะ
ทำความสะอาดอะไรให้ดีให้เรียบร้อยนะคะ

ข้างโอ่ง อ่างอยู่ข้างโอ่ง